วันนี้สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องในการวินิจฉัย
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเกินแปดปีหรือไม่
ขณะเดียวกันมีมติอีกห้าต่อสี่
ว่าระหว่างนี้ก่อนที่คำวินิจฉัยออกมา
พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปก่อน
ค่ะ มติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ ขาดไป เสียงเดียว ใช่

เท่ากับว่าตอนนี้ต้องมีรักษาการนายกนะฮะ

ดูบรรยากาศที่สารรัฐธรรมนูญเช้าวันนี้ก่อน
ปกติตุลาการสารรัฐธรรมนูลเก้าท่านเนี่ยจะประชุมกันทุกวันพุธอยู่แล้ว
แต่วันนี้สำคัญมากเนื่องจากมีวาระที่เข้าสู่การพิจารณา
เกี่ยวกับเรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีเกินแปดปีหรือไม่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สอสอก็ส่งเรื่องเข้าไปนะฮะขณะเดียวกันนะครับสื่อมวลชน
วันนี้มีรายงานตั้งแต่เช้าว่า อาจจะมีการแถลงข่าวช่วงบ่าย
หลังการประชุมเสร็จ ก็เลยไปรอกันเยอะเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่มีการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูลไปนะฮะ
มีข่าวเล็ดลอดออกมาก่อนเลย ก่อนที่จะมีการแถลง
เห็นแชร์กันในโลกออนไลน์โพสต์กันนะคะ
ถูกต้องบอกสารรับคำร้องแล้ว และให้บิ๊กตู่ ค่ะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไปก่อน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ค่ะ
ทำให้ทางสารรัฐธรรมนูญนะครับเดิมเนี่ยจะมีการแถลงข่าว
การสำนักงานศาลรัฐธรรมนูลซึ่งเป็นโฆษกศาลด้วยนะครับ
ให้เจ้าหน้าที่ออกมาแจ้งกับสื่อมวลชนบอกขอยกเลิกการแถลงข่าว
เพราะข่าวที่หลุดออกไปเนี่ยออกไปหลายสื่อแล้ว
แล้วก็แจกเป็นเอกสารแทนนะฮะซึ่งก็ตรงนะฮะ ค่ะ
เอกสารข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญระบุว่า
องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์นะครับ
รับพิจารณาคำร้องกรณีที่นายชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนรัศดรส่งคำร้องของสสฝ่ายค้าน
ขอให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งแปดปี
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ว่าสิ้นสุดลงของตำแหน่งหรือไม่
โดยให้ผู้ถูกร้องก็คือพลเอกประยุทธ์
สามารถยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อสารรัฐธรรมนูลได้
ภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง

เรื่องที่สองก็คือ สารรัฐธรรมนูลท่านมีมติห้าต่อสี่
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกตั้งแต่วันนี้นะฮะ

ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยในเรื่องนี้ออกมา
เท่ากับว่าระหว่างนี้จะต้องมีคนมาทำหน้าที่แทน

มีรายงานว่ามติห้าต่อสี่เสียงที่ให้พลเอกประยุทธ์
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไว้ก่อน
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย
ตุลาการสารรัฐธรรมนูลที่ลงมติเห็นควรให้หยุดการทำหน้าที่ไว้ก่อนนะครับ
นายทวีเกียรติมีนักกนิต

และนายนพดลเทพพิทักษ์
การเสียงข้างน้อยสี่เสียงนะครับที่เห็นว่าควรให้ทำหน้าที่ต่อในระหว่างนี้ได้
มีนายวรวิทย์กังสสิเทียมประธานสารรัฐธรรมนูล
นายอุดมสิทธิวิรัตธรรม นายบรรจงศักดิ์วงปราดและนายปัญญาอุชชาชนนะครับ
หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลมีมติออกมาในในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
โดยเฉพาะเรื่องการต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไว้ก่อนของพลเอกประยุทธ์นะครับ
ทำให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ รองนายรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง
จะทำหน้าที่รักษาการแทนนายรัฐมนตรีนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยในส่วนของคอรมอเขาเคยประชุมแล้วก็มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีรักษาการหรือว่าทำหน้าที่ตามลำดับเป็นคนไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ก็คือรองนายกรัฐมนตรีก็จะเรียงลำดับ หนึ่งถึงหก อย่างเงี้ยค่ะครับ

ซึ่งคอรมอเนี่ยเคยประชุมกันแล้วก็ระบุไว้อยู่แล้ว
ค่ะดังนั้นก็ อัตโนมัติเลยไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไร
พลเอกประวิทย์ก็รักษาการนายกรัฐมนตรีไปเลยเพราะลำดับที่หนึ่งอยู่แล้ว มีคำ
มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว

มอไม่ต้องไปประชุมแล้วก็ลงมติกันว่าจะให้ใครรักษาการแทนไม่ต้องแล้ว

ลำดับของรองนายกรัฐมนตรีนะครับหกท่านนะครับทุกผู้ชมครับ
ลำดับที่หนึ่งก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะฮะ
ลำดับสองนายวิศนุเครืองาม
ลำดับที่สามนายอนุทินชาญวิรากูล
ลำดับที่สี่นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ลำดับที่ห้านายดอนปรมัติวินัย
และลำดับที่หกนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีเชานะครับ
คำสั่งของสำนักนายรัฐมนตรี
ยังระบุว่าในระหว่างการรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี
ผู้รักษาราชการแทนจะสั่งการใดเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล
และการอนุมัติเงินงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีได้
จะต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีก่อนนะฮะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้ถ้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
ต้องอ้างอิงการให้สัมภาษณ์ของท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองาม
เป็นรองนายกด้านกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
แล้วมันเป็นประเด็นข่าวเพิ่มเติมด้วยพี่อุ๋ย ครับ
ซึ่งบอกว่าจริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์เองก็มาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีได้นะ

ก็จะต้องเลือกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งมารักษาการนายกรัฐมนตรี
ก็พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไง
ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ ก็เลยชี้ช่องเอาไว้แบบนี้
อันนี้คือตามหลักการทำได้แต่ก็คงไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกเนาะ
อันนี้ตามทฤษฎี อันนี้คือตามหลักการมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้นะคะ
วันนี้ก็บรรยากาศเหงาหน่อยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่
พูดตำแหน่งเต็มก่อนนะคะอันนี้คือบรรยากาศตอนเช้า
เก้าโมงครึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นประธานการประชุม
คณะกรรมการนโยบายเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
สำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากที่บ้านพักนะคะในรอหนึ่ง
มีช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ต้องร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงประเทศต้องปรับตลอดเวลา
บางเรื่องแก้ได้บางเรื่องแก้ไม่ได้
หวังว่าจะสำเร็จได้ด้วยทุกคน
คือจริงแล้วคนอยากรู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะมีท่าทีอย่างไร
หลังจากสารรัฐธรรมนูลมีมติออกมาแบบนี้แต่
ที่ประชุมตรงนี้คือก่อนมีมติของศาลนะ

พอมีมติของศาลออกมาเนี่ยคนที่ชี้แจงก็คือโฆษกนะคะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบุรพชัยศรี

ผลการพิจารณาของสารรัฐธรรมนุนทุกประการ
ก็จะหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี

แต่ยังต้องปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตามปกติค่ะ
ระหว่างนี้พลเอกประวิทย์ก็รักษาการแทนนายกรัฐมนตรี
ก็ทำงานร่วมกับคณะรัฐมนตรีไป
ไม่ได้มีผลกระทบกับการบริหารประเทศ

หรือการดำเนินนโยบายอื่นของรัฐบาลนะคะ
พลเอกประยุทธ์ขอให้ประชาชนเคารพผลการพิจารณาของศาล

เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มเชื่อมั่นในกฎหมายและหลักนิติธรรมของบ้านเมืองค่ะ
ท่าทีอย่างไรเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี
ก็อาจารย์วิศนุก็บอกว่า
คือตอนเช้าเนี่ยนะคะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ
การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
ในการประชุมก็ชื่นชมหน่วยงานต่างๆที่ขับเคลื่อนนะคะ
คือพรุ่งนี้ ที่เขียนว่านายก
ป้อม เรียกนายกลุงป้อมไม่ได้เหรอ อาจารย์วิษณุ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ อาจารย์วิษณุให้สัมภาษณ์วันนี้จริงๆพี่อุ๋ย เพราะบิ๊กตู่เขาแค่หยุดเขาไม่ได้พ้นใช่ไหม
บอกอย่าเผลอไปเรียกนายกค่ะ
รักษาการนายกรัฐมนตรีลุงป้อม

ประชุมกรรมการบริหารระบบการเตือนภัยพิบัติแห่งชาติครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้า
ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนซ์จากมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อนะคะ
คือโลกโซเชียลก็มีการโพสต์เรื่องนี้เยอะนะคะ
คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นกันไปบ้างแล้วนะคะ

เฟซบุ๊คและทวิตเตอร์ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี
โพสต์คลิป แปด ปีที่เปลี่ยนแปลง

แฮชแท็กรัฐบาลของคนไทย

ไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร

ประจวบเหมาะก็โพสต์พอดีเลยวันนี้
ก่อนที่ศาลจะมีมติออกมาหรือว่าตั้งใจหรือเปล่า
คลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
ให้เห็นผลงานของพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้

เหมือนจะบอกว่านายกทำงานมาแปดปีหรือยังไง

หรือว่าแค่บอกว่ามีผลงานอะไรบ้างในช่วงแปดปี

เดี๋ยวคนจะไปตีความว่าท่านเป็นนายกมาแปดปีเอานะเนี่ย

ทุกผู้ชมครับคือถ้าฟังจากคำสั่งของสารรัฐธรรมนูลแล้วเนี่ย
ท่านให้ผู้ที่ถูกร้องก็คือพลเอกประยุทธ์
สามารถชี้แจงข้อกล่าวหามาได้ภายในสิบห้าวัน
นั่นเท่ากับว่าอย่างน้อยๆ ก็น่าจะกลางเดือนกันยายน ถึงจะมีคำสั่งคำวินิจฉัยออกมาว่าตกลงเป็นนายกเกิน
ระหว่างนี้ก็มีคำถามตามมามากมายนะฮะ

ในเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย

ถ้าเกิดจะยังต้องเป็นรักษาการอยู่เนี่ย

ยังต้องมีรักษาการนายกอยู่เนี่ย

ฟังคุณดอนปรมัติวินัยนะครับ
รองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการต่างประเทศ อ๋อไม่ก็ไม่เห็นมีปัญหาเนี่ยฮะ

เพราะว่าเวลาท่านไปแทนท่านนายกรัฐมนตรีก็ดี
หรือไปในนามของรองนายก

หรือในอดีตในภารกิจของรัฐมนตรีกลาโหม

ไม่ไม่คิดว่ามีอะไรแตกต่าง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่าไม่มีปัญหา

หรือตอนนั้นบิ๊กตู
จะได้เป็นนายกต่อยังไงก็ไม่มีปัญหา

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล

ที่ประชาชนตอนนี้ต้องการผู้นำที่เข้มแข็ง

รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ

มันเป็นเหมือนการพายเรือวนอยู่ในระบอบเดิม
ไม่ตอบโจทย์ของประเทศ
เอาฟังเสียงหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะฮะ
ไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกว่า
จากพลเอกประยุทธ์ไปเป็นพลเอกประวิตรเนี่ย
มันคือการพายเรือวนอยู่ในอ่างของระบอบประยุทธ์

วิกฤตของประเทศค่อนข้างที่จะรุนแรง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ภูมิรัฐศาสตร์ก็ต้องต้องต้องกลับมา
ให้เป็นนายกที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชน

ซึ่งจะทำอย่างนั้นได้ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ

เพื่อที่จะให้เปิดโอกาสหาทางออกให้กับประเทศผ่านรัฐสภาของเรา
ขณะที่พักเพื่อไทยนะฮะแกนนำพรรคฝ่ายค้านนะครับ
นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ว่าพลเอกประยุทธ์พ้นจากการเป็นนายกไปแล้วต้องมีการเสนอชื่อ
ให้มีการเลือกนายกกันใหม่ตามแคนดิเดตนายกที่แต่ละพรรคเสนอไว้ตอนเลือกตั้ง
พรรคเพื่อไทยเตรียมจะเสนอชื่ออาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์
ขึ้นชิงตำแหน่งนายกนะฮะ นักข่าวไปถามผู้ว่ากทมเลย ค่ะ
ถามอาจารย์ชัดชาติเลย คืออาจารย์ชัดชาติบอกมาตั้งนานแล้วบอก
โอ้โหตำแหน่งแคนดิเดตนายกเนี่ยมันลาออกไม่ได้ ค่ะใช่
ไม่รู้จะลาออกตรงไหน แล้วถ้าเกิดเขาเสนอมาจริงเนี่ย
คงต้องปฏิเสธเพราะตอนนี้ต้องการทำงานให้กับประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องการเป็นผู้ว่ากอทม ค่ะ
คือทุกคนรู้อยู่เนี่ยผมก็คือต้องถ้าเกิดมีก็ต้องไป
ไม่ได้หรอกว่าเพิ่งเข้ามาแล้วก็มีภารกิจที่สัญญากับประชาชนไว้เยอะ
ต้องเอาตรงนี้ครับผมว่าตอนนี้ก็สิ่งที่เราทำได้ดีนะ
แล้วก็แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็ยังยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะ นะ
ก็ก็คงต้องปฏิเสธครับ และในระยะ

ผู้ว่ากทมก็อีกยาวนะสี่ปีนะครับ
ต้องรอฟังคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลก่อนนะฮะ ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วง